สำหรับนุ๊กธนดลคนเกิด

ปีนี้ ยี่สิบหก ปีเต็มแล้ว
แล้วก็จะเป็นปีที่ดียิ่งขึ้นไป

เต็มตาคุณค่ะตั้งแต่เริ่มต้นเลย

หนุ่มนุ๊กทั้งนั้นเลยช่อหนึ่งนะคุณ

แบงค์ห้าร้อยบ้างแบงค์พันบ้าง

คุณว่าช่อดอกไม้อลังการแล้วใช่ไหม ใช่

เป็นเงินมาแล้วบวกมาด้วยจ้ะนี่

แต่ละช่อบางช่อนะให้มาหนึ่งบาท
ช่อก็ห้าบาทเอง

หนุ่มนุ๊กเขาก็แฮปปี้น้อม

อ่านข้อความที่แฟนคลับเขียนส่งมาให้ด้วย
อ่านข้อความโวยพรทุกข้อความเลยค่ะ

ไม่ได้รับแค่ของอะใส่ใจรายละเอียดด้วยนะคะนุ๊กก็บอกว่าดีใจมากที่
ไม่ว่าจะเกิดดราม่าอะไรก็แล้วแต่ทุกคนยังไม่ทิ้งเขาไปไหนนะคะ
ไม่ว่าจะเจอสถานการณ์ใดก็แล้วแต่จับมือฝ่าดราม่ากันไปเลย
นอกจากนี้ค่ะทางบ้านสิงห์เป็นต้นสังกัดของนุกธนดลเนาะ
จัดปาร์ตี้วันคล้ายวันเกิดให้กับนุ๊กด้วยค่ะมีศิลปินก็พากันผลัดเปลี่ยน
เวียนมาจับไมค์ร้องเพลงมอบความสุขให้กับ เอฟ ซี ด้วย
โดยเฉพาะเปื้อนคำนี้ยังคุ้นหูกันได้อยู่
ปายปายโอริโอมากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟน
เป็นเพื่อนสนิทตอนนี้ก็มาร่วม happy birthday
หนุ่มนุ๊กเช่นเดียวกันแล้วก็อวยพรซัดซึ้งเลยค่ะ

แต่ดูสายตาแล้วมันมีแต่ความห่วงใยให้กัน
ใช่ไม่ต้องฟังเสียงก็รู้แล้วว่าความห่วงใยที่แบบว่าปลายมีให้นุ๊กเนี่ยมันมาก ขนาดไหน
แล้วมันก็ยังสวยงามอยู่เสมอนั่นเองนะคะ
Happy Birthday. ยังไม่จบนะ